จู่ก็เหมือนว่านุ่มเต้ยเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัว
เออคือมีคนเห็นว่านุ่มเต้ยไปออกงานอีเวนต์

ผู้จัดการส่วนตัวของคุณจุ๋ยวรัฐยา
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยรีบเลยซอกแทรกไปสอบถาม
เอ๊ะหรือว่าจะมีเหตุการณ์เกาเหลากับผู้จัดการคนเก่าหรือเปล่านะคะ
แล้วกับต้นสังกัดอย่างบอสคาร์ดเนี่ย
ยังมีสัญญาอยู่หรือเปล่ามาอัปเดตกันเลยจ้า
ตอนนี้ก็ยังละครอยู่กับพี่หน่องอยู่ครับ
ใช่เซ็นกับพี่หน่องอยู่ในเรื่องของละคร

หมดสัญญาจากที่เดิมแล้วครับ
ก็เลยจะเห็นเป็นพี่
พี่ออนครับพี่ออนใช่ที่ดูแลพี่จุ๋ยด้วย
แล้วจะมีโอกาสได้ได้เขาเรียกอะไร
กลับมาทำงานกับเชียร์อีกไหมคะ?
มีครับเห็นพี่เชียร์เขามีโปรเจกต์อะไรสักอย่าง

ใช่ ใช่รับรองสนุกแน่ครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่ยังเลิฟกับพี่หน่องบอสคาร์ดอยู่
แหละแต่ว่าเต้ยบอกว่าบางคนที่คิดถึงผลงานของเขา
ก็อดใจรอนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ซุ่มถ่ายละครอยู่สามเรื่องติด
โอ้โห ดูกันยาวไป
อีกหนึ่งหนุ่มฮอตในวงการบันเทิงบ้านเรานะจ๊ะ